สวัสดีค่ะ เจนนี่ปาหนันค่ะ
จริงๆบอกก่อนเลยว่าจริงๆเราก็คิด แบบนั้นเหมือนกัน
คิดว่าคุณพ่อเราที่เป็นตำรวจน่าจะมีความเข้มงวด
น่าจะอยากให้เราเป็นแบบเออเป็นลูกผู้ชายที่ตรงตามเพศสภาพเราอะไร
ค่ะแต่จริงแล้วคือไม่เลยค่ะ
พอเราเกิดเป็นความกลัวว่าพ่อจะจะตีเราไหม
พ่อจะว่าเราไหมพ่อจะรู้สึกไม่ภูมิใจในตัวเราไหม
เพราะเขาเป็นตำรวจเราอาจเราเป็นลูกชายคนโต
เราจะต้องเป็นลูกผู้ชายให้เขาไหม
อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอเราสร้างความคิดนี้ขึ้นมา
เราก็พยายามทำทุกอย่าง เรียกได้ว่าแบบเอ่อทดแทน
คือสร้างความภูมิใจในอีกแบบหนึ่ง

เป็นที่พูดถึงในแง่ดีของ คนในชุมชน
ในแฟลตตำรวจในหมู่ญาติอะไรอย่างนี้ค่ะ

สิ่งนี้มันมันกลับกลายเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
แต่ว่าเขาไม่เคยมานั่งแบบบังคับเรานะ

ไม่เคยมีเรื่องอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเลย

มันมันก็เกิดเป็นวิถีชีวิตของเขา

ก็จะมีการแซวมีการมีการแบบเอ่อพูดถึงกันนะอะไร
แต่ว่าเหมือนโชคดีที่เราค่อนข้างจะเป็นเด็กดี
เป็นเป็นที่ชื่นชมในสายตาของของคนในชุมชนนะครับ
ก็เลยไม่ได้มีการพูดถึงในแง่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราเคยได้ยินพ่อพูด

ครอบครัวญาติพี่น้องพูดถึงประเด็นนี้อย่างชัดเจนเลย

เหมือนจะอยู่มหาลัยตอนปี หนึ่ง ขึ้นปี

แล้วทีนี้เอ่อกลับไปที่บ้านตอนปิดเทอมแล้วคือมีการไปเยี่ยม
คุณปู่คุณย่าที่ต่างจังหวัด แล้วก็มีการรวมญาติกันเยอะๆ
แล้วตอนนั้นคือเหมือนพอญาติก็เห็นเราผมยาว

ดูสิเดี๋ยวนี้มันผมยาวมันสวยขึ้นแล้วเนาะ

เราเอ๊ะในใจเราเออจะพูดขึ้นมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เราจะคิดยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเหมือนปุ๊บพอพูดจบปุ๊บอะเราคือนั่งหันหลังอยู่อะไรเงี้ย
พ่อก็เดินเหมือนมาลูบผมเราจากข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พูดกับเราว่าเป็นอะไรก็เป็นแต่อย่าเป็นเสือใบ
ตอนนั้นเราก็แบบเราไม่ได้เป็นเสือใบนะว่าเราเป็นผู้หญิง
เออเราแบบอะไรอะเราไม่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบจริงๆคือมันเป็นมุกตลกที่เราคิดแหละ

คำแรกที่เราได้ยินคำว่าเสือใบคือเรารู้เลยมันเขาหมายถึงโจรอะ
เออคือคือตำรวจอะเมื่อก่อนมันจะมีโจรชื่อดังที่ว่าเสือใบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะเขาจะแทนแทนเอ่อเรียกแทนเอ่อโจรหรือคนไม่ดีว่าเสือใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือความหมายง่ายๆคือเขาก็พูดว่าเป็นอะไรก็เป็นแต่ขอให้เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนั้นมันเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ยินจากปากของคุณพ่ออย่างอย่างชัดเจนเลย
ทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมันทำให้เรามั่นใจที่จะเป็นเราแบบนี้ไป อีกเรื่อยๆเลย
โดยที่แบบมันก็เกิดเป็นเกิดเป็นความคิดที่ว่า งั้นต่อไปนี้ ฉันก็สามารถเป็นฉันอย่างเงี้ย
ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นอย่างแบบอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แล้วสินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะ แต่ของเราเราไม่เชิงลิปสติกเราจะเป็นกระโปรงน้อง
มาใส่เอาพัดลมวางข้างล่างแล้วมาเป็นมาริลีนมอนโร
เราจะเอาผ้าเช็ดตัวมาทำเป็นผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็แอบเล่นอะไรอย่างงี้
เราแค่รู้สึกว่าทำอย่างนี้แล้วมันเป็นผู้หญิงเฉยๆอะแค่ที่เรารู้สึกสะบัดกระโปรงแล้วทำอย่างนี้แล้วเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยคือ
เราก็แค่รู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้หญิงในแบบที่แบบเออเป็นผู้หญิงที่ทุกคนชื่นชอบดีเนาะเราอยากเราอยากจะเป็นผู้หญิงคนนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้มีเอาต้นแบบมาจากใครในครอบครัว หรือเอาต้นแบบมาจากมาจากใครคนใดคนหนึ่งเราก็เป็นผู้หญิงในแบบในแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเอาเหตุการณ์ของเราไปไปบอกให้เขาฟัง

มันก็คิดคิดว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่ที่ถูกต้องสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรา
เราทำได้แค่เราก็เล่าเล่าให้เขาฟังว่าแบบเออ
ชีวิตเราเป็นอย่างนี้เราโตมาเป็นอย่างนี้
คุณพ่อคุณแม่มองเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ให้ให้แต่ละบ้าน

ลองพิจารณาแล้วตัดสินใจกันเองว่า

ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีใครมานั่ง come out กับคุณพ่อคุณแม่เลย
บางคนใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่ต้อง come out

บางคน come out แล้วคุณพ่อสนับสนุน

บางคน come out แล้วเกิดปัญหาครอบครัวอะไร
เราก็เป็นกำลังใจให้ให้คุณลูกก่อนแล้วกัน
ว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจแบบไหนอะขอให้
ขอให้มีผลลัพธ์ที่ดีต่อต่อตัวของลูกมากที่สุดแล้วกัน
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่
ถ้าถ้าเราในฐานะที่เคยเป็นลูกมาก่อนแล้ว
เรารับรู้ได้คือเรามีความรู้สึกว่า
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยอมรับเราได้อะ
มันเป็นกำลังใจแบบที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตต่อของลูก

ครอบครัวคือสังคมแรกที่ที่ลูกต้องเจอมาตั้งตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็จะจะยิ่งทำให้แบบคนคนหนึ่งคือ
มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปอีกแบบมากๆเลย